คุณผู้ชมครับมาดูอุทาหรณ์สำหรับวัยรุ่นใจร้อนทุกทุกคนค่ะนะฮะ
ที่เชียงรายนะครับมีหนุ่มคนหนึ่งทะเลาะกับแฟนนะ
แล้วไปทะเลาะอยู่แถวปั๊มน้ำมันค่ะเขามีห้องน้ำคนพิการอ่า
ก็ทุบเลยฮะทุบกระจกฮะ ทุบเสร็จแล้วหนีเลยค่ะ
กระจกห้องน้ำเขาแตกครับแล้วไปเลยนี่ฮะ
เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะครับ ค่ะ
ตามตัวเจอแล้วนะครับปรากฏว่าไม่มีเงินใช้เขานี่ครับ
ปึ้งเข้าไป โมโหทะเลาะกับแฟน แล้วไปเลย
พากันขี่จักรยานยนต์หายไปเลยเขาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ไปโพสต์ตามหานะครับอ่าสุดท้ายแล้วเจอตัวแล้ว
ไม่มีเงินชดใช้ค่าเสียหายทำยังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะครับชายหญิงวัยรุ่นห้าหกคน
ยืนจับกลุ่มอยู่หน้าห้องน้ำปั๊มปตทสันกองตำบลแม่ไร่
อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายเหมือนกับเถียงอะไรกันนี่แหละนะครับ
แล้ววัยรุ่นชายเสื้อสีแดงแขนยาวคาดดำเนี่ย
ก็เดินไปแล้วก็ใช้กำปั้นชกกระจกประตูห้องน้ำคนพิการของปั๊ม
ชกไปทีหนึ่งกระจกแตกระจายแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ
ปั๊มเขาเอาคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่อตามตัวคนก่อเหตุมาชดใช้ค่าเสียหาย
ไม่งั้นแจ้งความแน่นี่ฮะ

ตำรวจก็ช่วยตามตัวจนเจอจนได้นะครับ

เจ้าของปั๊มปอตท ไปแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็ตามตัวมาได้นะครับ
นายสุภาชัยอ้ายยี่วัยยี่สิบปี
เป็นชาวตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง
เขาเป็นชาวเขาเผ่าอาขานะครับ

พามาพบตำรวจแล้วก็มาหาเจ้าของปั๊มน้ำมันนะฮะ
ตำรวจก็มาช่วยเจรจากลายเกลี่ยให้นะครับ
คือนายสุประชัยเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนมา
แล้วก็มาจอดรถคุยกันหน้าห้องน้ำปั๊มน้ำมัน

ด้วยความโมโหก็เลยเดินไปชกกระจกห้องน้ำคนพิการจนแตกนะครับ
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
พอเห็นคลิปของตัวเองลงในโซเชียล
ในการประกาศหาตัวคนที่มารับผิดชอบนะครับ
ก็เลยไปบอกแม่แม่เองก็มีอาชีพรับจ้างรายวัน
แม่ก็บอกไม่เป็นไรลูกทำผิดก็ต้องรับผิด
ก็เลยพามาหาตำรวจตำรวจก็พามาหาเจ้าของปั๊ม
ทางปั๊มคิดค่าเปลี่ยนกระจกเป็นเงินสองพันบาท
แม่กับลูกบอกว่าไม่มีเงินจะชดใช้ค่าเสียหายตรงนี้ครับ
ค่ะเจ้าของปั๊มเขาก็ใจดีนะเขาก็สงสารอะ
ก็เลยเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้น
ก็ไปทำงานแทนค่าชดใช้ค่ากระจกกันแล้วกัน
ให้ไปดายย่าถางย่าหลังปั๊มน้ำมันแทน
ไม่มีเงินที่จะมาใช้ชดใช้ให้นะครับ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยให้ทำงานนะครับ
เพื่อที่จะเป็นการอบรมสั่งสอนนะครับว่า
ต่อไปอย่าให้ก่อเหตุที่สร้างความเดือดร้อน

ก็ให้ถางย่านะครับในปั๊ม
ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณสักห้าหกวันนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่า
ต้องการเพื่อที่จะสั่งสอนให้สำนึกในการทำผิดในครั้งนี้ครับ
ก็ถือว่าเจ้าของปั๊มใจดีนะ ความจริงอายุยี่สิบแล้วล่ะนะโตแล้วยี่สิบแล้ว ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีสตางค์ชดใช้ก็ต้องทำอย่างอื่นชดใช้อะก็ต้องทำงงทำงานชดใช้อะ
เจ้าของปั๊มคงมองว่านุ่มคนนี้นี่ไม่มีเงินชดใช้
ถ้าจะเอาจริงเนี่ยก็ต้องลำบากแม่อีกแหละแม่ก็ทำงานรับจ้างรายวัน
ก็เลยให้ทำงานให้แทนนะครับผู้ก่อเหตุบอกว่ายอมรับว่าทำไปเพราะโกรธ
เพราะโมโหแฟนแล้วก็เมาด้วยในวันนั้นค่ะก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์กันนะครับ
ใช่ก็ต้องเป็นบทเรียนทีหลังจะได้ไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ